พาไปต่ออีกที่หนึ่ง
ไปจังหวัดเพชรชบูรณ์เพชรบูรณ์
บูรณ์ไม่ได้พาไปเขาค้อดูทะเลหมงทะเลหมอกอะไรทั้งนั้นอะวันนี้พาไปดูของแปลกอีกนี่แหละค่ะ เท่านี้ อะไรอะ อะไรเท่านั้นเท่านี้ตกใจหมดขอดูภาพได้ไหม ไปดูเท่านี้เขาบอกเท่า
จริง ไปเลยค่ะที่วัดทรัพย์มาแสนเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าวัดเขาถ้ำพัฒนาอยู่ที่หมู่เก้าบ้านทรัพย์มาแสนตำบลทรัพย์พุษานะคะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละ ชาวบ้านเนี่ยโอ้ยแห่แหนเดินทางมาเนี่ยจุดธ
มาขอโชคขอลาบกับต้นกล้วยประหลาด ออกลูกมาแค่ผลเดียวนี่
เท่านี้ เท่าแขนจริงบอกแล้ว อันเท่าแขนน้องใบตอง
ออกผลลูกเดียวแบบไม่มีหัวปลี
ผลที่ได้ขนาดใหญ่เท่าแขนดิฉันน้ำหนักหนึ่งกิโลอะ

ก็กล้วยเนี่ยกล้วยที่นี่นี่แหละที่ให้ดูนี่แหละว่ามันแปลกจริงนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยมานั่งล้อมวงจุดทูบจุดเทียน

นำแป้งมาทาถูกันบ้างหาเลขเด็ด
ส่วนอีกหนึ่งที่ก็แปลกเหมือนกัน

ห่างจากต้นแรกประมาณสองเมตรเองคุณ

คือต้นนี้มันแปลกตรงที่ว่าหน่อกล้วยมันเกิดบนดิน
คล้ายกับดอกบัวตูมรอบฐานต้นกล้วยแบบนี้

ชาวบ้านเขาพากันไปเร่งดูไปเพ่งเล็งดูว่ามันยังไง
แล้วก็พากันมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ด้วย
ยังไงอะ ไปดูไปฟังกันดู
เดี๋ยวนะ สิบสอง สิบสาม เลขที่ออก สิบสี่

คุณป้าคะนับให้ครบให้ครบ

ตกลงมันเท่าไหร่ทำไมนับไม่เท่ากัน

สักเท่าไหร่ได้น้องใบตองพอจะมีเลขไหม

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขานับได้กันประมาณสิบห้าดอก

ที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ยเขานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นับไปได้สิบห้าดอกก็แล้วแต่คนจะนับกันไป
หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เอาแป้งเนี่ย
แล้วก็รูปกันไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถามมาว่าใบตองโรยแป้งได้ไหมเอาดูชาวบ้านเขาทำกันดูก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านเขาไปพบกล้วยที่มีขนาดใหญ่อีก
คือชาวบ้านเขาบอกว่ามันคล้ายกับมือของพระพิคเน

ก็เลยนับลูกผลกล้วย
นับได้ทั้งหมดยี่สิบสองลูก
ออกลูกโดยไม่มีหัวปลีเหมือนกับต้นแรกเลยค่ะ

ด้านพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดทรัพย์มาแสนเนี่ย
ท่านก็บอกว่าต้นกล้วยนี้เนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยปลูกไว้ข้างกุฏิสองปีแล้ว
แล้วก็เมื่อเดือนที่ผ่านมากล้วยทั้งสองต้นออกลูกประหลาดแบบไม่มีปลีกล้วยอะคุณ
ต้นหนึ่งนี่คือมีผลเดียวใหญ่เท่าแขน
อีกต้นหนึ่งมีฐานคล้ายกับดอกบัวตูม
ญาติโยมที่มามองหาเลขเด็ดเนี่ยเขาบอกดิฉันมานะว่าเขานับเลขกันยังไงบ้างนะ
เขานับได้สิบห้าดอกใช่ไหมตรงฐานใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขเก้าหนึ่งสองแล้วก็
ศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งหนึ่ง อันนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกมาเลยนะ

แต่ท่านเจ้าอาวาสเขาก็บอกมาเพราะว่ามันเป็นจำนวน
ใช่ชาวบ้านเขาบอกท่านเจ้าอาวาสอีกทีหนึ่ง

ฉันไม่รู้เหมือนกันวิธีการนับของเขามันเป็นยังไงเอาจริงไม่